คุณผู้ชมค่ะชาวบ้านบอกว่าแล้วก็พ่อค้าแม่ค้า
บอกว่าเลิกขายกันทั้งตลาดเพราะเธอคนเดียว
มายืนด่ากลาดแทนนะคะกระบะขับมาฝ่ากลางตลาดเลยค่ะ
เบิ้ลเครื่องทำพฤติกรรมแบบนี้เขาบอกเขาเดือดร้อนค่ะ

คะ

ของเขิงไม่ต้องขายแล้วตามล่าหาป้ายทะเบียนเห็นไหม

ใช่เห็นไหมคะใส่บวกใส่เอี๊ยมกันเปื้อนตรงนั้นมุมขวาค่ะ

ใช่ คุณคะรถกระบะคันนี้ชาวบ้านบอกไร้จิตสำนึกมากนะฮะ อยากโชว์
ขับฝ่าเข้ามากลางตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ของจังหวัดตรัง
โชว์เบิ้ลเครื่องเบิร์นยางแบบนี้ค่ะ
แล้วคุณเห็นไหมควันดำขบงโฉงเฉงนะไม่สนใจโนสนโนแคร์ใครใดทั้งสิ้น
ทำเอาพ่อค้าแม่ค้าทนไม่ไหวออกมายืนด่าประนามการกระทำของรถกระบะคันนี้นะคะ
ได้ยินเสียงไหมวิ่งไล่ตามรถกระบะคันนี้
แล้วก็ตะโกนให้ชาวบ้านช่วยกันถ่ายทะเบียนเอาไว้
ถูกตำรวจที่เขาอำนวยการจราจรแถวนั้นเนี่ยมาช่วยกันล้อมจับไว้ได้นะคะนี่
จังหวะนี้ก่อนที่จะนำตัวคนก่อเหตุกลับไปที่โรงพัก
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปคุณอยากรู้ไหม

ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้
แล้วก็ตั้งคำถามเหมือนเราเลยถามว่าคุณคิดยังไงกับคลิปนี้
ขับรถแบบนี้ในตลาดนัดถนนเซ็นเตอร์พอยต์จังหวัดตรัง
ส่วนคุณขับช้าไม่ว่าแต่คุณเบิ้ลเครื่องขนาดนี้นะคะ
ก็ให้ข้อมูลคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่า
รถกระบะคันนี้ชอบมาขับเบิ้ลเครื่องแบบนี้เป็นประจำ
เพราะฉะนั้น ใช่ เหมือนคนเมายาบ้าเนี่ย
พิมพ์แต่เราก็ไม่ทราบว่าเขาเมาจริงหรือเปล่า
ขอให้ตำรวจจับตัวไปแล้วอย่าปล่อยผ่านไป

ใช่ค่ะคนที่เขาได้รับผลกระทบเขาก็เดือดร้อนไง
สาเหตุตอนนี้ยังไม่มีรายงานออกมา
ถ้ามีรายงานเนี่ยเดี๋ยวเราบอกเพิ่มเติม ครับ